ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือเรื่อง
ของการแสดงออกของกลุ่มนักเรียนต่างนะครับโดยเฉพาะการชูสามนิ้ว
เป็นสัญลักษณ์แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยมันมีการประทะกัน
มีการพูดจาไม่เหมาะสมกันระหว่างคุณครูที่ไม่พอใจกับพฤติกรรมเหล่านี้
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยไปดูภาพเลยครับ
มันก็มีบางช่วงบางตอนที่คุณครูอาจจะโมโหอาจจะพูดจาไม่ดีไม่เหมาะสม
แล้วก็มีจังหวัดที่เอามือเนี่ยปัดโทรศัพท์ของเด็กตกเสียหายด้วยนะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนแชร์
ขณะที่คุณครูโรงเรียนนี้บอกให้เด็กนักเรียนลบคลิปลบเดี๋ยวนี้
เพราะเด็กยืนถ่ายบรรยากาศของการชูสามนิ้วของเพื่อนนักเรียน
ในการแสดงออกทางสัญลักษณ์ทางการเมืองนะคุณครูบังคับให้ลบออกจากมือถือ
ตัดประเด็นเรื่องของการเมืองออกไปทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นภายใต้กรอบของกฎหมาย
เป็นถึงครูบาอาจารย์ไม่ควรใช้ถ้อยคำแบบนั้นกับนักเรียนนะ นะฮะเนี่ยครับ
แล้วก็มีคน ถ่ายคลิปนี้แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้นะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นคลิประหว่างที่นักเรียนเขาจัดกิจกรรมกันหน้าเสาธงครับ
มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังอ่านแถลงการและแสดงจุดยืน

หยิบกระดาษออกจากมือของนักเรียนแล้วก็พยายามที่จะพาออกไปจากหน้าเสาทง
นี่ฮะนักเรียนก็เลยยืนชูสามนิ้วต่อแบบนี้แล้วก็มีการตะโกนโหร้องกันก่อนที่ครูจะยอมปล่อย
นี่ฮะส่วนนักเรียนก็ไหว้คุณครูและเดินลงมาโดยที่ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกัน
ทุกคนที่อยู่ข้างล่างก็เฮโลร้องโหกันใหญ่เลยนะครับ
ไปพาไปดูอีกหนึ่งโรงเรียนครับเป็นโรงเรียนดังย่านวิภาวดี
มีการแชร์ภาพคุณครูคนหนึ่งใช้โบขาวเนี่ยไปผูกคอเด็กนักเรียนหญิงพร้อมระบุว่า
คุณครูเอาโบขาวผูกคอนักเรียน ครูว่าสมควรไหมคะ หนูว่าไม่สมควรนะคะครู
ซึ่งก็มีการไปแชร์ต่อกันเยอะนะครับเพราะว่าเด็กเขาเอาโบขาวไปผูกเนอะไปผูกผม
แล้วครูเอาออกมาแล้วผูกคอเด็กแทนนะฮะก็มีการเข้าไปแสดงความเห็นกันมากมาย
อ้างว่าเป็นเหตุการณ์นะซึ่งน้องเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าเพื่อนก็คือเป็นการเพื่อนเนี่ยผูกโบที่กระเป๋า
แล้วครูเนี่ยนะก็มาหาว่าใครเป็นคนผูกใครเป็นคนทำเลยแกะโบออกจากกระเป๋า
แล้วเอาโบนั้นไปผูกที่คอเพื่อนแล้วถามหาคนผูกก่อนจะพาไปพบกับผอโรงเรียน
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีการเอาตัวไปพบใครแต่อย่างใดนะครับ
อันนี้ในกรุงเทพนะฮะ มีต่างจังหวัดด้วย
นี่คือเป็นภาพที่ผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์นะคะเขามาทวิตไว้แล้วก็มีหนึ่งในคนที่ใช้ทวิตเตอร์เนี่ย
แสดงความคิดเห็นบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาอยู่ด้วยในเหตุการณ์คุณครูเนี่ยไปเอาโบสีขาว
ซึ่งนักเรียนพยายามแสดงออกว่าไอ้โบสีขาวมันคืออิสรภาพ
แล้วก็เสรีภาพในการที่จะแสดงความคิดเห็นภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยคุณผู้ชม
ติดตามกันให้ดีเรื่องของการแสดงออกทางการเมืองจากนิสิตนักศึกษาสู่คอส่อง
น้องมัธยมตอนนี้เริ่มออกมากันเยอะแล้วนะคะ
ที่ขอนแก่นโรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมก็แสดงสัญลักษณ์เช่นเดียวกัน
นี่ตำรวจลงพื้นที่ด้วยแสดงสัญลักษณ์ การผูกโบขาวร่วมต่อต้านเผด็จการนะคะ
ปรากฏว่าตำรวจจากโรงพักกระนวลเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็มีการยึดโบสีขาวของน้องนักเรียนที่เตรียมมาผูกนะคะ
แล้วตำรวจเดินไปทั่วบริเวณโรงเรียนสุดท้าย
นี่มีการชูสามนิ้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ
นิ้วเนี่ยคือหมายถึงเสรีภาพความเสมอภาคแล้วก็พาราดอนภาพค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปสอบถามผู้กำกับสพกระนวล
ผู้กำกับชี้แจงบอกว่าคือที่ลงพื้นที่มาที่โรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อดีตผู้สมัครสอสอพักอนาคตใหม่
มีการโพสต์ข้อความบอกว่าพรุ่งนี้น้องศรีกระนวลและน้องน้ำพองศึกษา
จะยืนชูสามนิ้วตอนร้องเพลงชาติพร้อมผูกโบสีขาวที่กระเป๋านักเรียน
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะ
ระหว่างการสังเกตการณ์ตำรวจบอกว่าพบนักเรียนชาย
สักประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะมีการติดโบสีขาวที่กระเป๋าแต่ตำรวจ
ก็ไม่ได้เรียกมาตรวจสอบหรือว่าควบคุมตัวนะคะปล่อยให้น้องเนี่ยก็แสดงกิจกรรมไปแล้วก็เข้าแถวเคารพธงชาติตามปกติ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะกระแสเรื่องของการผูกโบสีขาว
กระแสเรื่องของการชูสามนิ้วเนี่ยมันมาเป็นระลอกระลอก
แล้วเดี๋ยวจับตานะคะกันยายนนี้คือนักวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์
เขาบอกว่าไอ้ประเด็นเหล่านี้มันเป็นการจุดติดแล้วแหละ
หลังจากที่มีม็อบปลดแอบออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็เลยทำให้เพจภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยค่ะ
มีการออกมาโพสต์ข้อความเลยนะคะบอกว่า
นักเรียนนักศึกษาท่านใดที่ชูสามนิ้วแล้วผูกโบสีขาว
แล้วถูกเรียกเข้าห้องปกครองหรือมีการลงโทษคมขู่
ให้แจ้งกับภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยได้ตลอดเวลา
เขาจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยนะคะ ติดตามกันค่ะ
ส่วนคนที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายนัทพลทีพสุวรรณค่ะกล่าวว่า
ตอนนี้นะได้สั่งการให้ตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
แต่รัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าแม้เด็กจะกระทำความผิด
แต่ครูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงโทษหรือใช้ความรุนแรง
ถ้าครูจะอธิบายเรื่องราวต่างให้เด็กฟัง ดี ก็มีความเป็นไป ได้ครับ

ส่วนปรากฏภาพที่ตำรวจเข้าไปโรงเรียนที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ
นายนัทพลบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าหากนักเรียนกระทำทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ล่วงล้ำสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น
เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่สามารถทำอะไรได้อย่างแน่นอน
แต่แต่หากสิ่งที่นักเรียนกำลังทำอยู่มันปรากฏว่าผิดกฎหมาย
ก็สนับสนุนให้ตำรวจเข้าไปจัดการถึงโรงเรียนได้
อันนี้คือคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ถูกถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
เกี่ยวกับปฏิกิริยาของนักเรียนที่เกิดขึ้นค่ะ
นายกรัฐมนตรีสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
บอกว่าตอนนี้เปิดหน่อยเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีความคิดเห็นแตกต่าง
แต่นายกรัฐมนตรีเองก็ไม่สามารถลงไปทำเองได้ในทุกเรื่อง
ได้มอบหมายให้มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นแล้วส่วนเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอก
ติดตามอยู่ตลอดค่ะข้อเรียกร้องที่ออกมาเป็นเรื่องของผู้ชุมนุม
ไม่จำเป็นที่นายกจะต้องออกมาชี้แจงเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูลมีขั้นตอนที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ฟังเสียงนายกค่ะ

ไปอยู่อย่างนี้มันก็ทำทุกอย่างมันเลวร้ายลงไปเรื่อยเรื่อยผมถามแล้วคนที่จะได้รับผลกระทบมันคือใครอะ
เด็กใช่ไหมนักศึกษาใช่ไหม แล้วธุรกิจประกอบการค้าร้านค้าแถวนั้นเขาว่าไงอะ
เขาเปิดร้านไม่ได้ทำไงขายเขาไม่ได้ทำไง
แล้วเศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้วเขาแย่ไหมต้องนึกถึงคนอื่นเขาบ้างสิ
ทำอะไรก็ทำในกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายที่มีอยู่สิทธิเสรีภาพและหน้าที่
การบัดหน้าที่ตามกฎหมาย ส่วนกรอบเวลาเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาตีมาเนี่ยนะคะ
ช่วงเดือนกันยายนก็นายกรัฐมนตรีบอกไปแล้วว่ามันเป็นเงื่อนไขของกฎหมายนะ
ก็ดูกันเรื่องเงื่อนเวลาค่ะ สวนะครับ